เขาก็ยังมองว่าเราเป็นเด็กติดเกมอยู่
พอเราหาเงินได้ปุ๊บที่บ้านก็เลยเริ่มยอมรับว่า
เฮ้ยเออมันหาเงินได้จากการเล่นเกมนะ

เท่าที่จำความได้คือเกิดมาก็ชอบฟุตบอลแหละครับ
ก็เตะฟุตบอลตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ประถมเลยครับ
ถามว่าตั้งใจจะเป็นนักกีฬาไหมตอบว่าไม่ครับ

จุดสูงสุดในการเล่นฟุตบอลผมคือเยาวชน สิบสี่ ปีครับ
แต่ถ้าพูดกันตรงๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้สนับสนุนเราให้เล่นฟุตบอล
และรวมไปถึงวงการฟุตบอลมันไม่ได้เติบโต
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปเริ่มรู้จักกับเกมเนี่ย
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ชอบเหมือนกัน
ก็เลยอยากลองทำเกี่ยวกับเกมบ้างเหมือนกัน

เพื่อนเนี่ยในโรงเรียนเนี่ยชวนไปเล่นเกมที่ห้างห้างหนึ่ง

ก็ตอนที่ที่บ้านรู้ก็โดนด่าครับ
ไม่ไม่เหลือฮะโดนทั้งต่อว่าโดนทั้งผลลัพธ์ที่ไม่ดีเลย
ถามว่าตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่

ถ้าปีย้อนไปน่าจะสัก สิบหก สิบเจ็ด

เป็นตัวแทนไปแข่งขันที่สหรัฐอเมริกา สอง ครั้งครับ
เป็นตัวแทนไปแข่งขันที่ปารีสที่ฝรั่งเศสหนึ่งครั้ง

ได้ไปประเทศสหรัฐอเมริกาที่เมืองซานฟรานซิสโก

เราอาจจะเอาเรื่องบางเรื่องเนี่ยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้ว่า
เฮ้ยนี่ไงเราได้ไปเยี่ยมญาติที่ต่างประเทศนะ

แต่สุดท้ายมันไม่ได้มีผลตอบรับที่ดีขึ้นเลย ที่บ้านมีความรู้สึกยังไงบ้าง ต้องยอมรับว่าไม่มีความรู้สึกอะไรเลยครับ เขาก็ยังมองว่าเราเป็นเด็กติดเกมอยู่ แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายไปเพิ่มอีกด้วยซ้ำ จุดเปลี่ยนที่ทำให้ที่บ้านยอมรับเนี่ยมันไม่ใช่การเป็นแชมป์ประเทศนะครับ
มันเป็นเรื่องที่ผมไปเป็นตัวแทนปุ๊บ

แล้วผมรู้สึกว่าจากที่ผมอยากไปแข่งขันเกม

ผมมีการเก็บตัวซ้อมอยู่ที่ร้านอินเทอร์เน็ตร้านหนึ่ง

แล้วคัดหาตัวแทนประเทศได้หนึ่งทีม
แล้วเขาชื่นชอบว่าตอนที่ผมไปเก็บตัวที่ร้านเขาอะ

ลองมาเป็นโค้ชให้กับทีมตัวแทนประเทศไหม

พอเราหาเงินได้ปุ๊บที่บ้านก็เลยเริ่มยอมรับว่า
เฮ้ยเออมันหาเงินได้จากการเล่นเกมอะ
หมายของผมคือต้องพาทีมนี้ไปเป็นแชมป์ให้ได้
โค้ชมันคือการกำหนดทิศทางของทีม

นะครับเพราะว่าวิธีการสำคัญที่สุด
วิธีการที่เราตกลงกันว่าเราจะทำแบบไหน

เฮ้ยอะไรที่เป็นกลไกจะทำให้เราประสบความสำเร็จในระยะยาว

ถ้าทุกคนในองค์กรเรามองภาพนี้เดียวกัน

แล้วเราไม่รู้เราจะโชคดีอย่างนี้ไปอีกเมื่อไหร่

ถ้าเราแพ้แต่เราอยู่ในวิธีการที่ถูกต้อง

ผมจะเชื่อว่าวิธีการที่เราทำอยู่มันคือสิ่งที่ถูกต้อง

ต่อให้เราแพ้วิธีการเราถูกวันหนึ่งเราจะชนะ

คนเป็นโค้ชปุ๊บแพ้โดนด่าโดนว่าก่อน

เพราะว่าการเป็นโค้ชมันต้องทำใจเรื่องนี้ครับ

ต้องมี talent ในเรื่องของการเล่นเกมเก่งจริงๆ

แต่ถ้าถามผมตรงๆเลยนะว่าเล่นเกมไม่เก่งเป็นนักอีสปอร์ตได้ไหม

แต่สามารถทำงานเกี่ยวกับวงการ e-sport ได้

เราต้องทำงานกับผู้จัดการทีมที่ต้องดูแลเรื่องของอาหารการกิน

มันมีอาชีพอื่นที่อยู่ในอุตสาหกรรม e-sport อีกเยอะมาก ๆ เลย
เด็กติดเกมในอดีตและปัจจุบันนี้แตกต่างกันไหม
แหละครับ เหมือนกันอะเด็กติดเกมก็คือเด็กติดเกมครับ
การแยกเด็กติดเกมกับนักกีฬาอีสปอร์ตนี่แหละสำคัญ

แต่เด็กติดเกมคือไม่ได้มีเป้าหมายฮะเล่นเกมไปวันๆ
ถ้าผมจะแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ละกันที่อยากจะเป็นนักกีฬา e-sport นะครับก
อย่างแรกเลยผมอยากให้เริ่มจากตัวเราเองก่อนว่าเฮ้
วันหนึ่งถ้าเราเล่นเกมเราจะเล่นเกมเพื่อใคร

ถ้าเราคิดไม่ออกว่าคำว่าเรามีระเบียบวินัยเนี่ยมันคืออะไร

เราดูบาสเราดูนักกีฬาบาส

ยุคนี้ผมเชื่อว่าเราเล่นเกมเก่งเท่ากัน

เฮ้ยการจะยิง หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยต้องฝึกแบบไหนบ้าง

แล้วเจคอบเอาให้อีก

ย
การจะฝากถึงผู้ปกครองที่ยังมองเรื่องเกมไร้สาระ

แต่เขารักในวงการเกม
เขาก็มีอาชีพอื่นที่ไปทำได้

มันมีมากกว่าคนเล่นเกม